สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
ช่วงนี้ฝนเยอะฝนเยอะและอะไรตามมา
น้ำขังค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำขังตามพื้นที่ตามธรรมชาตินะคะ
รวมถึงที่ที่เราใช้อยู่เป็นประจำโอ่ง
ขาตู้ขันน้ำกะละมังโอ้นั่นแหละค่ะ
แหล่งเพาะพันยุงดูแลกันหน่อยนะคะ
หรือว่าใส่ทรายอเบดก็ได้ดูแลกันบ่อย
เพราะว่าเดี๋ยวยุงไข่แล้วออกมาเป็นตัวมากัดเรานะคะ
ที่ต้องบอกให้ระวังแบบนี้เพราะว่าช่วงนี้ฝนเยอะค่ะ
ร่องฝนเนี่ยแม้ว่าเขาจะขยับขึ้นไปทางตอนบนแล้วนะคะ
คือขยับเลยประเทศไทยขึ้นไปเลยค่ะ
ไปอยู่แถวเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวหรือว่าเวียดนาม
แต่ว่าเรายังมีลมฝนประจำฤดูไงคะ

พาเอาความชื้นจากทะเลอันดามันเข้าไปเป็นฝนในพื้นที่
สุดสัปดาห์นี้เสาร์อาทิตย์นี้ฝน
เยอะมีโอกาสเกิดฝนได้ทั่วไทยแล้วก็เกิดได้ตลอดเลยนะคะ
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศเพื่อการเกษตรเป็นอย่างไรบ้าง
แต่ละภาคต้องดูแลกันยังไงไปติดตามกันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน
ฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ
ตกหนักในบางแห่งเกษตรกรต้องระวังโรคพืชจากเชื้อรา
ซ่อมแซมโครงหลังคาหรือว่าโรงเรือนอย่าให้น้ำฝนซึมได้นะคะ
ส่วนพื้นที่รุ่มทางการเกษตรเร่งทำทางระบายน้ำจากฝนตกหนักหน่อยค่ะ
ภาคกลางและภาคตะวันออกฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
สิ่งที่เกษตรกรต้องระมัดระวังคือโรคพืชจากเชื้อราในมันสับปะหลังและทุเรียน
เร่งทำทางระบายน้ำและไม่ควรปล่อยให้สัตว์อยู่ในที่ชื้นในที่แฉะค่ะ
ภาคใต้ฝนเยอะเหมือนกันค่ะร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่

เกษตรกรระวังโรคพืชจากเชื้อราในยางพารา
ส่วนทะเลอันดามันคลื่นลมแรงดังนั้น
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งตลอดสุดสัปดาห์นี้เพราะว่าอันตรายจริงๆค่ะ